ข่าวแรกในวันนี้พาคุณผู้ชมไปดูกันต่อเนื่องเลย
หลังจากที่เมื่อวานนี้เราก็รายงานกันไป

ได้พูดคุยกันนะครับกับทางตำรวจ
ก็คือกรณีที่บุกเข้าไปตรวจค้นอาบอบนวด วี ทู
ย่านโชคชัยสี่แล้วก็พบว่ามีการค้าบริการทางเพศ
ขยายผลต้องย้อนกลับไปก่อนหน้านี้หน่อย
เพราะว่ามีคุณแม่เขาไปร้องทุกข์กับคุณปวีนา
ลูกอายุไม่ถึงสิบห้าหายไปจากบ้านเจ็ดวันติดต่อไม่ได้
สุดท้ายตำรวจขยายผลขายตัวใน เฟซบุ๊ก
ช่วยเหลือเด็กได้ไปช่วยเหลือคนอายุต่ำกว่า สิบแปด ปีได้
แล้วก็ไปเจอแม่เล้าเนี่ยเอาลูกตัวเองไปขายบริการทางเพศด้วยนะฮะ
นอกจากนี้แม่เล้าคนดังกล่าวเนี่ยเขายังนำผู้หญิงเนี่ยไปขายบริการทางเพศ
บอกว่าเดี๋ยวพาไปเที่ยวน้ำตกไปปากช่องเลย

มีนักการเมืองท้องถิ่นสามคนรออยู่ในโรงแรม

คุณผู้ชมครับล่าสุดในวันนี้ความคืบหน้าตำรวจป้องกันปราบปราม
ลงละเอียดยิบเลยเกี่ยวกับที่มาที่ไปของเรื่องนี้

ตำรวจปคมนำตัวสองผู้ต้องหา

ในพื้นที่จังหวัดนครราชศรีมา

แล้วก็พบว่ามีการนำเด็กอายุต่ำกว่า สิบแปด ปี

คดีนี้ได้รับการประสานจาก
มูลนิธิปวีนาหงษกุลเพื่อเด็กและสตรี
มีแม่ผู้เสียหายไปร้องทุกข์
บอกว่าลูกสาวอายุไม่ถึงสิบห้าปี

อายุเพียงแค่สิบห้าปี

ถูกแม่เล้าที่อายุ สิบห้า ปี
หลอกไปขายบริการทางเพศ

นั่นก็คือที่นครราชศรีมา

อายุสิบห้าปีได้แล้วก็

มีนางสาวปูซึ่ง
นางสาวปูเป็นแม่เล้าอีกคนหนึ่ง

แล้วแม่เล้าปูยังนำลูกสาวแท้
ตัวเองมาขายบริการทางเพศอีกด้วย

เบื้องหลังของเพจอมราบีหรือเฟสอมราบีนะครับเพราะว่าเด็กไม่สามารถจะโอนเงินได้เด็กไม่สามารถจะไป จองห้องพักได้นะครับ นอกจากนี้ยังพบนะครับว่า

เป็นนักการเมืองท้องถิ่นในพื้นที่
สาหร่ายอำเภอปากช่องจังหวัดนครราชศรีมา
มีตั้งแต่ระดับนายกอบต.

ผู้เสียหายให้การบอกว่าถูกแม่เล้าปู
หลอกบอกว่าจะพาไปเที่ยวน้ำตก

รีสอร์ทแห่งหนึ่งในนครราชศรีมา
จากนั้นถูกกลุ่มคนที่อ้างตัวว่า

รุมข่มขืนในห้องพัก

ก็อาจจะว่าแบบนั้นก็ได้นะครับ

ชีวิตนี้ไม่เคยคิดมาก่อนว่า

คดีนี้ผู้ต้องหาทั้งหมด หก คน
ได้แล้วห้าคนอีกหนึ่งคนก็คือแม่เล้าปู
ตอนนี้อยู่ระหว่างการติดตามตัวฮะ

เปิดเผยกับทีมข่าวไทยรัฐทีวีบอกว่า
ตอนนี้ส่งมอบตัวนักการเมืองท้องถิ่นทั้งสามคน
มาให้กองบังคับการปราบปรามการค้ามนุษย์

กวดขันไม่ให้มีการค้าประเวณี

ว่าให้ช่วยดำเนินการให้ได้ตัวไป ผมก็สั่งการให้ทางกองกำกับการสืบสวนนะครับ

ไปพบตัวบุคคลตามหมายจับนั้น
ก็มีการส่งมอบตัวให้กับปคมไปแต่เมื่อวาน

เป็นจุดเสี่ยงที่อาจจะมีการค้าประเวณี
ในจังหวัดต่างพบว่าเบื้องต้นมี สิบห้า จังหวัด

ฉะเชิงเซาชนบุรี เชียงราย นครราชสีมา
และอุดรธานีเป็นต้นเป็นพื้นที่เสี่ยงนะครับ

ก็คือเขตห้วยขวางและเขตพระนคร
พบว่ามีความเสี่ยงในการค้าประเวณีมากที่สุด

ถือว่าเป็นนโยบายสำคัญของรัฐบาล

ไทยรัฐทีวีจะรายงานให้ทราบต่อไปนะครับ